คุณผู้ชมครับคุณระพีพันธ์เรือนศรีอยู่อีกจุดหนึ่ง
นั่นก็คือบริเวณประตูเจ็ดนะครับ
แล้วก็ดูทั้งประตูห้าประตูเจ็ดด้วย

รายงานบรรยากาศจากวัดพระธรรมกายมาเชิญครับ
ครับ ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะคะ

ซึ่งจะเข้าไปตรวจในส่วนของอาคารหนึ่งร้อยปี
ที่เมื่อวานมีการตรวจไปแล้วบางส่วนนะคะ
แต่เนื่องจากว่าอาคารดังกล่าวมีหลายชั้นค่ะ
และที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นภาพสดค่ะ
ได้ทำการเคลียร์พื้นที่บริเวณด้านหน้าประตูห้านะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะจะมีรั้วเหล็กกั้นอยู่
ตอนนี้ทางตำรวจนำรั้วเหล็กออกทั้งหมดแล้ว
เพื่อเปิดพื้นที่และมีการวางกำลังตำรวจ
จำนวนหนึ่งนะคะบริเวณด้านหน้าประตู
ขณะที่ศิษยานุสิตที่อยู่ด้านในนะคะ
ก็คอยสังเกตการณ์อยู่บริเวณประตูทางเข้าค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะในส่วนของพระสนิทวงศ์วุฒิวังโส
ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย

ที่เคยเผยแพร่ผ่านวีดีโอเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในตึกดาวดึงส์
แต่เมื่อเปิดผ้าดูพบว่าเป็นหมอนที่วางเรียงรายต่อกันเป็นรูปคน
โดยชี้แจงนะคะว่าเจ้าหน้าที่จัดวางเพื่อความเป็นระเบียบ
ส่วนข้อสงสัยของสังคมที่ว่าเจอห้องรักษาอาการป่วยของพระธรรมชโย
แต่ไม่เจอตัวนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเกิดข้อสงสัยได้
ซึ่งส่วนตัวก็ไม่ได้เจอกับพระธรรมชโย
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาฟังเสียงพระสนิทวงศ์ค่ะ
เจริญพรข้อสงสัยก็ก็เป็นปกติเนาะว่าหลากหลาย
แต่ว่าก็อย่างที่หลวงพี่เคยบอกไว้แล้วว่าก็ไม่ได้พบหลวงพ่อนานแล้ว
ตั้งแต่พฤษภาห้าเก้าก็ประมาณแปดเก้าเดือนแล้ว
แต่จะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีมาก
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีความตั้งใจจริงจังในการทำงานด้วยความสุภาพ
คาดว่าก็คงเป็นพระอุปถาคหรืออุปถากเขาคงเอาหมอนไปวางวางวางไว้
แล้วก็คุมไว้กันฝุ่นเท่านั้นเองฮะ
มันก็เลยดูเหมือนเอ๊ะเป็นคนอะไรอย่างนี้
เท่านั้นเองค่ะไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นอาคารเป็นอาคาร ชื่ออาคารดาวดึงก็ว่าอาคารนั้นแหละที่ให้ทางเจ้าหน้าที่กับแพทย์เข้าไปครั้งที่แล้ว

แล้วก็ที่คุณองค์อาจ เอากล้องวงจรปิด
แล้วก็พาให้สื่อได้ดูตรงนั้นนะฮะ

และพื้นที่หนึ่งร้อยสามสิบไร่เป็นหลัก
ซึ่งเป็นที่ตั้งของอาคารหนึ่งร้อยปีต่อค่ะ
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ประสานงานมาว่า
เดี๋ยวจะมีการเข้ามาตรวจสอบอาคารอีก
ก็ในส่วนทั้ง สองพัน ไร่เป็นหลัก
แล้วก็ในส่วนของหนึ่งร้อยสามสิบไร่
ซึ่งจะมีอาคารร้อยปีหรืออาคารลูกโลก

ทางเจ้าหน้าที่อธิบดีเองรอง
ก็เข้าไปแล้วเพียงแต่ว่ามีหลายชั้น

ท่านก็ขอไป ไปสรุปงานแล้วก็วันนี้ และที่เห็น อยู่นี้นะ คะก็

ล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ได้กันสื่อออกจากพื้นที่

จัดตรงบริเวณนี้ให้สื่อมวลชน

ไม่ให้เข้าไปอยู่บริเวณภายในค่ะ

ทันทีที่มีความเคลื่อนไหวหรือว่า

รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีราย
จากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ